สนับสนุนโดยการค้นพบไม่มีวันสิ้นสุด

แฉปมลับรักพัง
ของน้องเสียงเล็กกับพี่อกแน่น

ไม่รู้เลยอะเล่าไปเรื่อยก่อนตาม

ไม่แองจี้มันโหลมัน คุณอ่านก่อนคุณอ่านก่อน
ต้องมารอดูว่าปัญหารักครั้งนี้จะลงเอยยังไง
สำหรับคู่รักซุปตานางเอกน้องเสียงเล็กกับพระเอก
อ๋อ คุณแม่คุณแม่มีไมค์นะ แม่มีไมค์ ใช่เหรอ ใช่
ใช่น้องอกน้องเสียงเล็กก็เล็กไหมล่ะ
เสียงตลอดเนาะ ใช่ไหมล่ะกับพระเอกอกแน่น
นี่เปล่า ไม่ใช่ พี่เมย์ อะไร
เออเขาว่าจบแล้ว ที่พัฒนาจากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงนี่ไง
ล่าสุดเรือรักทำท่าจะอับปางจริงที่ผ่านมาคู่นี้ก็รุ่ม
ดอนมาตลอดแต่มีผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายคอยไก่เกลี่ย

ทั้งคู่ไม่ไหวจะเคลียร์กันแล้วปกติน้องเสียงเล็กก็จะเล่นงอนเล่นใหญ่ตามภาษาชนี
แล้วก็พี่อกแน่นก็จะทำหน้าที่ง้อตามคำสั่งผู้ใหญ่
ทำไมหนุ่มจะต้องทำหน้าซีเรียสเหมือนเสียหุ้น

แต่ครั้งนี้น้องเสียงเล็กต้องเจ็บ เพราะงอนแล้วพี่เขาไม่ง้อ

ปัญหาที่ผ่านมาของทั้งคู่คือน้องเสียงเล็กขี้งอน ง้องแง้ง จุกจิก
ทำไมพี่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม
ซึ่งตามภาษาผู้ชายพี่อกแน่นเนี่ยตอนแรกก็โปรโมชั่นไง
หลังชักจะเบื่อจะจิกอะไรกันนักหนาวะ
แม่งเอ้ย หันมามองหน้าหนูแล้วเหมือนกำลังพูดกับหนู

คิดเองนะฮะเลยหนีกลับบ้านถี่

น้องเสียงเล็กก็น้อยใจพี่ไม่มีเวลาให้หนู

แต่ครั้งล่าสุดผู้เอาจริงว่ะ

น้องเสียงเล็กเริ่มตกใจ
นี่มันเอาจริงเว้ยไม่ง้อสักที
ตอนนี้ก็เลยต่างคนต่างมีที่ถิไม่คุยไม่ง้อ

แอบส่งสปายไปส่องไอจีลับของพี่อกแน่น

ฝ่ายชายมีสาวอื่น

ยังจึงส่งสปายไปถามอีก

เมื่อพี่อกแน่นถามตรงว่านี่น้องเสียงเล็กให้มาสืบใช่ไหม

รักครั้งนี้จะไม่รู้จะจบยังไงสรุปแล้วผู้ชาย

จนยอมทนเบื่อกลับมาประสานรอยแล้วแล้วก็

ทางใครทางมันต้องรอดูแบบ

ไม่ใช่แค่เรื่องหัวใจแต่มันเป็นเรื่องระดับ

เลิกจริงกระทบหลายงานชัวร์

ยังไม่มีใครพูด เขาออกมาพูดแล้ว ใครใครใครยังไม่รู้เลยนะใคร ใครพูดผู้หญิงพูดหรือผู้ชาย ผู้หญิงพูดแล้ว
อ๋อเหรอ ใครล่ะเขียนที่ใครล่ะ ไม่เอาเธอ
ไม่ต้องรู้หรอกเธออ่านเธออ่านสคริปต์ของเธอแต่เธอต้องอ่านข่าว

ก่อนหน้านี้มีกระแสว่าคู่จิ้นคู่หวานบิ๊กสามนะคะ
คุณหมากปรินแล้วก็คุณคิมคิมเบอรี่เนี่ย
มีปัญหาจนเลิกรากันแล้ว
แต่ว่างานนี้เนี่ยหมากก็รีบออกโรงมาเคลียร์ว่ายังไม่ได้เลิก
ได้เจอคุณคิมเบอร์รี่ก็เลยไปถามถึงกระแสข่าวดังกล่าวนะคะ
คิมก็บอกว่าที่มีข่าวว่างอนจนจะเลิกกันหลายรอบแล้วไม่มีนะคะ
คือปัญหามันก็ต้องมีอยู่แล้วแต่ไม่ได้เลิกค่ะ
คือเราไม่ได้งอนไม่ใช่เรื่องงอน
เพียงแต่เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเข้าใจกัน
เราไม่ได้งอนเรื่องเวลาที่มีให้หรือเขาไปไหน
แต่เป็นเรื่องบางเรื่องที่ธรรมดาที่คน
น้ามดดำเท่มาก

คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้งอนเรื่องที่เขาไม่มีเวลาให้
หรือว่าเขาจะไปไหนแต่เป็นเรื่องบางเรื่องที่มันเป็นเรื่องธรรมดา

ก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรนะคะแต่คนเอาไปมโนกันเอง
แต่ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องผู้หญิงไม่มีมือที่สามอะไรทั้งนั้น
ตอนนี้ความสัมพันธ์คู่เราก็ยังโอเคค่ะ

ไม่เคยใช้คำนั้นนะคะน้องคิมก็หัวเราะ

เราไม่ได้ใช้คำว่าแฟนเลย

ที่มีอะไรบางอย่างกับบุคคลคนนึง

ตัดออกไปเลยตอนนี้คนดูแลโอเคมากค่ะ

ซึ่งตอนนั้นเราค่อนข้างอารมณ์เสีย

โพสต์ไปก็ไม่ถึงเขาอยู่ดี

ใช้วิธีทำบุญเอาแล้วกันจะได้สบายใจ
ทำให้แต่ไม่ได้ทำให้เขานะคะ

นะคุณคิมบอกต้องไปถามเขาเองค่ะ
ถามว่าเขามีปัญหากันจริงห่วงไหม

แต่เราก็ยังโอเคอยู่นะคะเขาว่าอย่างนั้น

เขาบอกเวียไม่ซีเรียสนะ

รักวีกับบีเนี่ยที่รักกันมาก

เบลล่ารวยมากตอนนี้เบล
เนี่ยทางเวียเขาบอกเนี่ยว่าไม่ซีเรียสอักษร
เริ่มไม่หวานนะเหตุว่าเบลล่าเนี่ยสูบเงิน

นะฮะก็อยู่มานานรู้ว่าข่าวไหนควรสนใจ

บอกว่าไม่สนเรื่องเล็กน้อยเพราะมองไปไกลกว่านั้น
มั่นใจไม่มีหนุ่มมากล้าจีบหรอก

บอกชาวเน็ตด้วย
อย่าอิจฉาไปฟังหน่อยไปฟังหน่อย
ว่าก็คงก็คือผมยังปกติเหมือนเดิม
ใช่ครับ เราหวานไม่เหมือนข่าว

เนื้อข่าวเนื้อข่าวเนื้อข่าวเขียนค่อนข้างแรง
ประมาณว่าเหมือนแบบฝ่ายชายเปย์ฝ่ายหญิงหนัก
จนแบบเป๊ไม่ไหวอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะแบบเขียนแบบเป็น
เป็นช่วงกระแสพอดีแต่จริงไม่มีอะไรครับไม่น่าเป็นเรื่องจริงครับ
น่าจะเป็นเรื่องที่อาจจะมีคนบางคนอาจจะแบบไม่ชอบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าผมเชื่อว่าเขาน่าจะมืออาชีพมากครับ
นี่ไง เนี่ยนะฮะ ก็อย่างนั้นแหละ
เนาะข่าวรักดารานี่ให้เรา happy นะ ดูแลชื่นใจดีจังเลย ใช่ไหม

ไม่มีแล้วโสดแล้วอ้าวใหม่ดาวิกาขึ้นแท่นเศรษฐีนี
เขาบอกว่าตรงย่านสุขาพิบาลห้าเนี่ยนางจะเปลี่ยนชื่อซอยแล้วนะ
จริงเหรอ อ้าวทำไมเขาจบแล้วเหรอ

ไม่เธอเป็นเธอนั่งทำรายการนี้มา สามสี่ ปีเธอไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ

แป๊บนึงเดี๋ยวกลับมา